นะคะเรื่องของลูกชายค่ะการมีลูกชายแต่ละบ้านเนี่ยใช่ว่าจะแบบโลดผลโจรทะยานอย่างเดียวค่ะ

แล้วเวลาคุณพ่ออยู่กับลูกชายแต่ละคนเนี่ยน่ารักตะมุตะมิจนเราต้องหยิบมาให้ดูกันเลยล่ะค่ะ

ค่ะนี่นะคะโมเมนต์ของพี่ติ๊กเนี่ยกับลูกมีมาเยอะมากเลยนะ
กับลูกสองคนนะคะก็คือน้องเต็นต์แล้วก็น้องตรินนั่นเองค่ะ
แล้วก็ใครคิดว่ามีลูกชายนะคะโอ้โหจะต้องแบบเข้าป่าเข้านู่นเข้านี่

ไม่จริงเลยคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าจริงแล้วนะคะ
พ่อติ๊กเนี่ยเขาอยู่ในโหมดมุ้งมิ้งกับลูกชายสุดเหมือนกันล่ะ

สวัสดีครับ ผมชื่อ ตินตินครับ ผม

พ่อก็หล่อคุณลูกก็หล่อนะคะ
เห็นพ่อติ๊กกับสองลูกชายว่ามุ้งมิ้งแล้วนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเจอบ้านนี้ให้ดูเลยบ้านฝาแฝดเขา

คุณพ่อคุณแม่ใจอ่อนระทวยแน่นอนค่ะ
ลูกชายเขาเปิดโหมดอ้อนบ้างใจบางไม่ไหวเลยนะคะ
ไปดูความคิ้วของฝาแฝดน้องทีน้องพีลูกของพ่อบีมค่ะ
พ่อจะใจละลายแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ

เนื้อหอม อืม ต่อ
ให้เล่นอะไรอยู่ให้โฟกัสอะไรอยู่แต่ถ้าเห็นหน้าคุณพ่อก็ต้องแวะไปจุ๊บซะหน่อย
ไม่รักได้ไงอย่าหลงมากเลยแบบนี้

ไปดูอีกหนึ่งคุณพ่อค่ะคนนี้ก็ใจละลายไม่แพ้กันนะพี่เพชรจ้า
ไม่ใช่ว่าน้องไทก้าจะชวนเล่นแต่ซุปเปอร์ฮีโร่อย่างเดียวนะคะ
พอบทลูกเขาจะอ้อนเนี่ยก็อ้อนเลยจ้ะ
ใจคุณพ่อบอกเลยนะว่าเสียทรงเหมือนกัน
ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะป๊าป๊าขออนุญาตลูกชายเตรียมตัวไปทำงาน
คุณพ่อถึงอ่อนระทวยขนาดนี้ไปดูจ้า
มันติดมากไม่ให้ไปไหนเลย

ต้องทำแล้วงงงานอยู่กับก้านี่แหละ
แบบว่าไม่เคยเห็นพี่เพชจ้าหน้าแบบนี้มาก่อน
หรือว่าตาเขียวขนาดนั้นไม่กล้าไปไม่รู้บอกไม่รู้